ถามทุกคนแบบนี้ค่ะว่าถ้าสมมุติว่า
มีคนไปเอาเขียวไล่ฟันคนอื่น
เอาระเบิดปิงปองไปปลาใส่คนอื่นคุณว่าเขาผิดไหม
โอ้โหก็ต้องผิดสิครับทำแบบนั้นทำไมฮะ

แต่ระเบิดเนี่ยมันทำงานแค่ลูกเดียวค่ะ
พลทหารที่ว่านี่คือพลทหารอาบีดีน

สังกัดกรมทหารราบที่สิบเอ็ดนะคะ

ปลาประทัดลูกกระทบใส่กลุ่มรายเดอร์

ทุ่งครูกรุงเทพนี่แหละค่ะคือตรงนั้นเนี่ยมันเป็นลานร้านอาหาร
มีรายเดอร์บาดเจ็บกันไปเนี่ยสี่คนนะคะก็คือโดนสะเก็ดระเบิดตามร่างกาย
คนหนึ่งโดนเข้าที่ทางหลังซ้ายอีกคนโดนที่แขนขวา
อีกคนโดนที่หน้าเท้าขวาและอีกคนนึงโดนที่มือนะคะ
ก็ยังดีที่บาดเจ็บเล็กน้อยแต่บาดเจ็บก็คือบาดเจ็บอะค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเย็นเมื่อวานนี้หน้าร้านนมสดที่ชื่อวัวล้วน
ทีนี้จากคลิปเนี่ยคุณผู้ชมลองดูนะคะจะเห็นว่าที่หลังร้านนะคะ
มันจะเป็นจุดที่กลุ่มรายเดอร์เขาจะมานั่งดื่มน้ำพักผ่อนแล้วก็รอรับงาน ครับ
ผู้ก่อเหตุคือพลทหารอาบีดีนใส่เสื้อสีขาวเดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูนะเพราะเขามากันหลายคน
มาพร้อมกับเพื่อน ก่อนที่จะมีเพื่อนใส่เสื้อสีฟ้าเนี่ย
วิ่งมาแล้วเหวี่ยงระเบิดปิงปองแบบสุดแรงเลยนี่นี่พลฐานอบิดินคนนี้
เสื้อสีขาวคนนี้แหละค่ะหลังจากนั้นเนี่ย
ที่ก่อเหตุก็วิ่งหลบหนีไปรายเดอร์ก็หนีตายกันกระเจิงนะคะ
เมื่อวานนี้ตำรวจจับตัวพลทหารอบิดีนได้หลังเกิดเหตุ
เขาบอกว่าเขาเสียใจไม่ได้เสียใจที่ก่อเหตุนะ
เสียใจที่ทำให้ทหารเสียภาพพจน์ แต่เขาไม่ผิดนะ
เพราะเขาแค่มาหาเมียแล้วเขาก่อเหตุเพราะความหึงหวง
เพราะฉะนั้นเขาไม่ผิดก็กลุ่มรายเดอร์มาใกล้ชิดกับเมียเขาทำไมอะ
ตำรวจจับตัวได้ก็นำส่งทหารพระธรรมนูลดำเนินการต่อทันทีเลยนะคะ
ส่งคุณบอมอภิวัตรลงพื้นที่ไปตรงจุดเกิดเหตุ
ได้คุยกับรายเดอร์ที่อยู่ในที่เกิดเหตุแล้วก็เป็นผู้บาดเจ็บด้วย

กำลังนั่งรอรับงานกันอยู่
อยู่พลทหารอาบิดีนถือเคียวมาไล่ฟันรายเดอร์ค่ะ
แล้วก็ตามเพื่อนให้เอาระเบิดปิงปองมาปลาใส่สองลูก
คนก็บอกเอาแล้วพลทหารคนนี้ไปหึงอะไรอะ
เขาบอกเขาก่อเหตุเพราะหึงหวงใช่ไหม
คือเขาบอกว่าพลทหารคนนี้ทะเลาะกับแฟน
ที่เป็นพนักงานขายเครื่องดื่มไอ้ร้านวัวล้วนนี่แหละ
แล้วลักษณะเหมือนมีอาการมืนเมาด้วย

รายเดอร์บอกเขาไม่เคยมีเรื่องกับกลุ่มของพลทหารอบิดีเลย
แล้วก็ไม่เคยมีเรื่องกับแฟนสาวที่เป็นพนักงานขายเครื่องดื่มด้วย
ไม่มีใครไปยุ่งหรือไปจีบฝ่ายหญิงเลย
อีกลูกหนึ่งไม่ระเบิด ผมนั่งอย่างนี้ทุกวันอยู่แล้ว ครับ อืมเราไม่ได้ไปหาเรื่องหรือไม่ได้ไป ไม่ได้ไปหาเรื่องใครผมก็ทำงานทุกวันอยู่แล้วพี่ ขอโทษนะเขาหึงแฟนเขาเราได้ไปจีบแฟน ผมไม่ได้ยุ่งแฟนแฟนเขาเลยครับ ไม่มีใครยุ่งกับแฟนเขาเลย เออเออ ครับ เรื่องทางคดีล่ะฮะเราก็เป็นผู้บาดเจ็บหนึ่งในผู้บาดเจ็บผมผมผมไม่ได้ไปโรงพยาบาลผมให้น้อง
ผมแจ้งความทำอะไรเรียบร้อยแล้ว ให้รุ่นน้องผมอีกคนที่โดนหนักกว่านี้ให้เขาจัดการ
รายเดอร์อีกคนที่อยู่ในเหตุการณ์ก็บอกเลยว่า

คือเขาบอกว่าคือกลุ่มรายเดอร์เนี่ยมักจะมาจอดมอเตอร์ไซค
พักรอออเดอร์แล้วก็นั่งอยู่หลังร้านนมเป็นประจำ

ก็สนิทกับแฟนสาวของพลทหารอบีดีนด้วยนั่นแหละ
เพราะว่าเธอก็ขายเครื่องดื่มอยู่ตรงนี้ที่ร้านร้านนมเนี่ยนะคะ
ซึ่งแฟนสาวของพลทหารอบิดีนชอบชวนพวกรายเดอร์มานั่งสูบบุหรี่กันหลังร้านนม

พลทหารอบิดีนมาถึงเนี่ยพูดไม่รู้เรื่องเลย

ไปเดินไล่ถามรายเดอร์ทุกคนบอกไหน

รายเดอร์ทุกคนก็บอกไม่มีไม่มีใครทำทั้งนั้นเลย
แต่เขาไม่เชื่อแล้วก็ก่อเหตุ
เราไปคุยกับเพื่อนของแฟนสาวของพลฐานอาบิดีนนะคะ
บอกเออมันจริงหรือเปล่ามีรายเดอร์ไปก็รอก่อติดไปจีบไปอะไร

เพื่อนร่วมงานของแฟนสาวพลทหารอบีดีนบอกว่า
คือพลทหารอบิดีนทะเลาะกับแฟนก็ไม่มีใครกล้ายุ่ง
คือแฟนสาวเคยเล่าให้เธอฟังว่าเคยเจอยานี้ในกระเป๋าของแฟนนุ่ม
ถ้ามียาเสพติดจริงแล้วเป็นทหารด้วยนี่ก็ต้องสอบสวนต้องขยายผลเลยนะคะ
ส่วนเรื่องที่ว่าเอาแล้วที่เขาไปหาว่าเนี่ยมีคนไปจับหน้าอกแฟนเขาไปจีบแฟนเขาไปลวนลามแฟนเขาเนี่ย

เขาบอกขอยืนยันตรงนี้เลยนะไม่มีรายเดอร์คนไหนมีพฤติกรรมแบบนั้นเลย
ซึ่งล่าสุดจากความหึงหวงของพลทหารอาบิดีนแฟนสาวถูกเชิญให้ออกจากงานเลยนะคะ
เขาเมา เหมือนเมื่อคืนอะ น้องเล่าให้ฟังว่า
เขาทะเลาะกันเออแล้วทีนี้เขาเขาก็เลยกินกินเม็ดเมา
ใครจะมีพี่มันมีเมียกันหมดแล้ว เออ เออเขาก็เอาเมียมานั่งหลังร้าน เขาก็เอาเมียกันมานั่ง
เมียเมียพวกแฟนพวกไรเดอร์ก็มานั่งแบบก็มานั่งกันตั้งหลายคน ก็มานั่งกันทุกคน
จริงมันเป็นยารักษาโรคพากินสันนะคะ
มันจะมีผลในการกดเรื่องของระบบประสาท

แต่ว่ามันเข้าข่ายเสี่ยง

เพราะว่ามันก็จะกล่อมประสาทถูกไหมคะ
ทีนี้วันนี้ตอนสิบเอ็ดโมงสิบห้านาทีค่ะ
เพื่อนของพลฐานอบิดินผู้ชายคนนี้ค่ะนายอภิพันธ์นะคะ
มามอบตัวกับตำรวจที่สอนอราชบุรณะ
เสื้อฟ้าฟ้าที่เหวี่ยงระเบิดแบบสุดแขนอะ

นักข่าวเราก็ถามว่าเออเล่าให้ฟังหน่อยสิว่าทำไมอยู่ๆพี่ไปขว้างระเบิดใส่ไรเดอร์อะ เขาบอกว่า ผมโมโหแทนเพื่อน โมโหแทนอาบิดีนอะเพราะอาบิดีนโทรมาบอกเฮ้ยมาช่วยกันหน่อยถูกรุมทำร้าย อืม
ผมก็เลยไปขนพวกไปเลยขนระเบิดไปด้วย
นักข่าวเลยถามว่าระเบิดเอามาจากไหนอะทำเองเหรอ
เขาบอกว่าไปฟังค่ะ
ขอไม่ให้การครับ คือเราโมโหแทนน้องแหละใช่ไหมหรือว่ายังไงพอน้องบอกปุ๊บเราก็เลยไปที่ตรงนั้นใช่ไหมลูกปิงปองนั้นเราทำเองป่ะครับ เราเราทำเองไหมเราประดิษฐ์เองไหมหรือว่า ผมขอไม่ให้การครับ ผมขอไม่ให้การใน

เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะนำตัวส่งสาร